ส่วนเรื่องของบุคคลท่านนี้ก็ยังต้องตามกันต่อค่ะ
ตำรวจยังคงต้องติดตามตัวเสียแป้งนะคะ
ขณะเดียวกันวันนี้กำลังเร่งตามตัวคนที่พาเสียแป้งหลบหนีด้วยนะคะ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งเจรตำรวจเนี่ยก็เรียกสอบนายจรวดแล้วค่ะ
ที่เสียแป้งเข้าไปช่วยตอนที่ถูกคุมตัวด้วยนะคะ
ความคืบหน้าการจับกลุ่มเสียแป้งล่าสุดตำรวจคุมตัวนายต้อนะคะหรือนายธนงศักดิ์เพชรตีบ
น้องชายกำนันดังที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงพร้อมทีมงานทั้งหมดสี่คนค่ะ
แจ้งข้อหาช่วยเหลือและพาหลบหนีลงจากเขาบรรทัศน์หลังจากที่มีการปะทะกัน
ส่วนนายกัมปนาศอ่อนสงหรือนายโจโจ้หนีไปได้ค่ะ
ตำรวจกองปราบปรามและตำรวจสืบสวนภูธรภาคเก้ากระจายกำลังกันเร่งติดตามตัวนะคะ
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่ถูกตำรวจควบคุมตัววางหลักทรัพย์เป็นเงินสดประกันตัวไปแล้วทั้งหมดค่ะ
เมื่อเช้านี้ที่ห้องประชุมตำรวจภูทรจังหวัดพัทลุงชั้นสาม
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มอบหมายให้เจรตำรวจ
มาสอบปากคำนายสิทธิเดชหรือนายจรวดนะคะ
ซึ่งเป็นคนที่เสียแป้งพาดพิงถึงในคลิปนะคะ
เบื้องต้นนายจรวดไม่ได้ให้รายละเอียดหรือพูดคุยอะไร
ให้ข้อมูลอะไรกับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติมเราไม่ได้รายละเอียด

แต่ว่าระหว่างที่นายจรวดกำลังขึ้นไปให้ปากคำ
ก็สวนทางกับพลตำรวจตรีนัฐกรกาญจนาพร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ตรงจุดนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าเนี่ยก็มีการสอบถามพูดคุยกันเล็กน้อย
แล้วตอนสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนใช้เวลาสอบปากคำสี่ชั่วโมง
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ไม่สามารถสัมภาษณ์นายจรวดได้
เพราะว่าแอบหนีสื่อลงทางประตูหลังกลับไปแล้ว
ซึ่งมีรายงานเพิ่มเติมบอกว่าวันพรุ่งนี้
กลุ่มบุคคลที่มีชื่อในคลิปนะคะซึ่งเสียแป้งได้พาดพิงถึง
อย่างเช่นนายสมชายนุ่นเกลี้ยงหรือประธานติ่ง
นายสมชายทรงเดชะพ่อของนายจรวด
ร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิจันแก้วจ่าสิบเอกสมมิตรหนูเขียว
ก็จะให้ปากคำกับเจรตำรวจนะคะ

พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำผู้ต้องขังรายหนึ่ง
เรือนจำกลางจังหวัดสงขลาที่ไปร่วมลงลายมือ

กล่าวหาว่านายตำรวจยศพันตำรวจโทรายหนึ่ง

นะคะก็ไปสอบปากคำผู้ต้องขังรายนี้ค่ะ

คำพูดสั้นของเขาคือรู้จักแต่ไม่สนิท
คือพระนกเนี่ยออกมาปฏิเสธเลยหลังจากที่หลายคนบอกว่า
พรานนกพรานป่าอันดับหนึ่งของเทือกเขาบรรทัศน์นี่แหละ
คือคนที่พาเสียแป้งหลบหนีหลังจากเหตุประทะกับตำรวจ
นี่พระนกเมื่อวานมาเปิดใจเลยนะคะบอกว่า
ผมไม่ได้พาเสียแป้งหนีผมรู้จักเขาแต่ผมไม่ได้สนิท

ค่ะคือก็ไม่รู้เพราะเขาใส่หมวกเลยหรือเปล่า

นายพาราดรจันเทพหรือว่าพรานกคนนี้ค่ะ
ที่เขาได้รับขนานนามว่าเป็นพรานป่ามือหนึ่ง

แล้วมีวิชาอาคมอันดับต้นในบ้านตระเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าหลังเหตุประทะระหว่างตำรวจกับกลุ่มเสียแป้ง
วันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนเลย

เดินผ่านตำรวจก็หลายครั้งอยู่แต่ตำรวจจำไม่ได้

ผมไม่ได้พาเสียแป้งหนีครับ
ผมพอเห็นเจ้าหน้าที่มาครับผมก็เล็กมาอยู่ที่ชุมชนในคนมาครับโดยชาวบ้านก็เว้นอยู่กันครับ แต่ผมมีจัดเดียงตัวตรงนั้นมันมันมันก็อยากกันครับ

ดาวิพานะคะแม่ของพรานกเองก็บอกดีใจ
ลูกชายจะได้พ้นข้อกล่าวหาสักทีว่าเป็นคนพาเสียแป้งหนี
ปกติเวลาลูกเข้าป่าเนี่ยก็เข้าไปเป็นเดือนอยู่แล้ว
แต่ระหว่างที่เข้าป่าก็จะติดต่อกันไม่ได้เพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์มันไม่มี
ไม่รู้ว่าลูกชายจะรู้จักเสียแป้งเป็นการส่วนตัวไหม
แต่เท่าที่ฟังเนี่ยเหมือนจะรู้จักแค่ผิวเผินเฉย
ตอนนี้ถือว่าลูกแม่ยังบริสุทธิ์นะพระนกยังบริสุทธิ์นะ
เพราะว่าไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอะไรค่ะ
แต่คนที่น่าจะต้องโดนเนี่ยคือคนขับรถกระบะ
ที่นำทางพาเสียแป้งหลบหนีไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทนะคะวันนี้ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่สภ.ตะโหมดด้วย
ต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายเลยที่ตำรวจกองบังคับการปราบรามและตำรวจภูธรจังหวัดสตูลเขาไปตรวจค้น
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะที่ซอยปานชูรำลึกในอำเภอเมืองสตูนจังหวัดสตูน
ก็ไปยึดกระบะโตโยต้าสีขาวกรุงเทพซึ่งเป็นรถต้องสงสัยว่าจะพาเสียแป้งหลบหนี
ตรวจยึดมือถือได้หนึ่งเครื่องแล้วก็นำตัวนายอาชันหมัดซาลี
สื่อร่วมสังเกตการณ์ด้วยค่ะ เบื้องต้นตามแนวทางสืบสวนสอบสวนของตำรวจเนี่ย
เห็นบอกว่ารถกระบะคันนี้นี่แหละเป็นรถกลุยทางหรือว่านำทางพาเสียแป้ง
ลงเรือที่ท่าเรือแถวบ้านบากันโต๊ะ ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล
แล้วก็ออกสู่ทะเลอันดามันเพื่อเดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
แต่ว่าจากการสอบปากคำนายอาชันก็ยังคงให้การปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่จับตรวจปัสสาวะแล้วพบสารเสพติดในร่างกาย
ก็เลยโดนคุมตัวไปดำเนินคดีเกี่ยวกับสารเสพติดนะคะ
ค่ะ มีอีกคดีหนึ่งที่ซ้อนกันอยู่เนี่ยนะคะ
ก็คือคดีเงิน ห้าหมื่น บาทที่ตำรวจเสียแป้งได้พูดถึงนะคะ
ที่อ้างว่าถูกตำรวจรีดไถแลกกับการคืนอาวุธปืน
ซึ่งคดีนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นคดีเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
เสียแป้งถูกตำรวจจับโดยอาวุธปืนขนาดจุดสาม
แล้วเสียแป้งก็เขียนในจดหมายร้องเรียนบอกว่า
ตอนนั้นมีตำรวจสองนายคือพันธุ์ตำรวจโทศิรักษ์บุญยก
กับดาบตำรวจชายาชูศรีเพชร
สองนายร่วมกันเรียกเงินจากเสียแป้งห้าหมื่นบาท
กับการคืนปืนและไม่ดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งวันนี้ล่าสุดค่ะดาบชายาหรือว่าดาบแจ้
เปิดเผยข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
ขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะคะ
โดยดาบตำรวจชายาเปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกว่า
พอรู้ว่าตัวเองมีชื่อในจดหมายร้องเรียนของเสียแป้ง
ว่ามีพฤติกรรมเรียกร้องเงินห้าหมื่นแลกกับอาวุธปืน
ก็ตกใจค่ะไม่คิดว่าเสียแป้งจะเอาตัวเอง
โยงกับการร้องเรียนทั้งที่ไม่เป็นความจริง
ยืนยันว่าเขาและพันตำรวจโทศิรักษ์หรือรองบอล

ผู้กำกับการสืบสวนสพควนขนุน

เพื่อเป็นค่าถ่ายอาวุธปืนของเสียแป้ง
เคยแต่จับพักพวกของเสียแป้งเท่านั้นค่ะ
ไปฟังเสียงของดาบตำรวจชายากันหน่อยค่ะ
ตอนอยู่ชุดสืบอะอยู่ชุดยาเสพติดอะ ตอนนั้นรองบอลเคยไปจับเสียแป้งอะไรเกี่ยวกับอาวุธปืนไหมคะ ไม่เคยจับครับ ถือว่าเสียแป้งมีอิทธิพลไหมตอนนั้นก่อนที่จะเข้าคุก ก็ พอได้ นิสัยดี
ไม่เคยด่าแม่ใคร พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องก็ต้องการอะไรกันแน่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันยังงงอยู่เลยเนี่ย มันก็แปลก อ่า
ดาบตำรวจชายาเนี่ยนะคะยังบอกอีกว่า
ไม่มีความแค้นไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับเสียแป้ง
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาชื่อเขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
แล้วก็การแฉของเสียแป้ง
ก็ทำให้ตนเองได้รับผลกระทบ
ตอนนี้ถูกสั่งย้ายจากพัทธลุงไปอยู่สตูน
เพราะว่าเหตุผลก็คือรู้จักกับเสียแป้ง
ซึ่งเขารู้สึกว่าอันนี้ไม่เป็นธรรม
แล้วก็เลยตอนนี้ออกลาออกจากราชการแล้ว
ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเครียด
ดับชายาบอกว่าเคยเครียดถึงขั้น
เคยหยิบปืนมาจ่อหัวตัวเองสองครั้งค่ะ
เพราะว่ากดดันจากการถูกบีบให้ลาออก
รู้สึกท้อแท้กับชีวิตแต่สุดท้ายเนี่ยนึกถึงหลานก็เลยเปลี่ยนใจ
นี่นะคะก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะในมุมของตำรวจที่ถูกพาดพิง
ซึ่งมีสองคนนะคะพันตำรวจโทศิรักษ์บุญยกกับดาบตำรวจชัยยาชูศรีเพชรค่ะ